ทำเก้าอี้ร่วงลงมาแล้ว มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บใช่ฮะ
คราวนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ขับรถตามรถบรรทุก
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนลอดใต้สะพานลอยไปเรียบร้อยแล้ว

ได้ยินเสียงไหมปุ๊กก่อนปุ๊ก คุณดูสิ ใช่

ต่อยังไงไหวมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยค่ะ
แล้วคนขับก็อุ้ยเนี่ยนะฮะ
คลิปนี้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของคุณไก๊
นายทยาวิทย์นะคะอายุสามสิบสี่ปี
เอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลจะเตือนภัยแหละ

เมื่อวันที่ห้าเมษาตอนเที่ยงเลยค่ะ
ขับรถอยู่บนถนนพะหนโยธิน
ตอนถึงช่วงอำเภอหินกองที่สระบุรีเนี่ยนะ

เส้นทางนี้ก็รู้อยู่รถบรรทุกก็เยอะเหมือนกันนะฮะ

ปรากฏว่ามีหินเหมือนกับหินกระเด็นใส่กระจก
หลังจากนั้นกระจกร้าวแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เห็นวงที่อยู่หน้ารถวงแดงเมื่อกี้ไหม ครับ
น่าจะเป็นก้อนหินก้อนที่ทำให้เกิดกระจกแตกนั่นแหละ
มันกระเด็นมานะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็คุยกับคุณไก๊นะคะ
บอกว่าจริงผมขับเลนขวามาปกติเลยพี่

แล้วเห็นกระจกแตกเป็นรูเล็กแป๊บเดียว
เท่านิ้วโป้งนะหลังจากนั้นมันร้าวทั้งบานเลย
ผมยังไม่แน่ใจว่าก้อนหินมันหลุดมาจากรถพ่วง
หรือรถพ่วงขับเหยียบแล้วมันกระเด็นใส่รถผม
แต่สิ่งที่ผมทำได้ตอนนั้นตั้งสติประคองรถก่อน
เข้าข้างทางแล้วคุณเนี่ยพอจอดข้างทางสุดท้ายไปต่อไม่ได้
ต้องเปลี่ยนกระจกก่อนนะดูสิมันร้าวทั้งบานแบบนี้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้เขาระแวงไม่กล้าขับเข้าใกล้รถบรรทุกเลย
ปกติช่วงสุดสัปดาห์คุณไก๊จะผ่านเส้นทางนี้บ่อย
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ไม่คุณไก๊บอกแบบนี้แต่ก่อนมันอาจจะมีบ้างนะ
เหมือนหินหรือเศษอะไรมันกระเด็นนะมันก็ปุกอย่างนี้

รอบนี้แรงสุดนะคะแล้วไม่รู้ว่าผมจะไปเอาผิดจากใครได้อะ
ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นโชคไม่ดีของผมผมซวยเองแหละ
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปอีกหน่อยผมจะระวังมากกว่านี้นะคะ
ตามจุดอะที่มันจะแค่เข้ามามันคือกลางหน้าอกผมเลย คือเหนือพวงมาลัยเลยถ้ามันทะลุปุ๊บเข้ามาได้นะ ก็อาจจะเป็น อันตรายได้ แต่อัน นี้คือมัน ใช่ครับ เออเขาก็ฝากบอกนะฝาก